เอาละครับคุณผู้ชมฮะมาถึงข่าวสำคัญประจำวันนั่นก็คือ
การรอดูเรื่องของการผ่าชนะสูตรศพคุณแตงโมรอบสองนะครับ

สำหรับการลงมีดชนะสูตรศพนะฮะเพราะว่านัดเวลาในการผ่าเนี่ยประมาณบ่ายสองโมงนี่ครับ
ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะครับ
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะฮะสักประมาณ โอ้ หกเจ็ดโมงเนี่ยปรากฏว่านักข่าวไปรอแล้ว
ใช่ค่ะ แม้ว่าจะรู้นะว่าเวลาตามนัดหมายที่คณะกรรมการ
เขาจะมีการประชุมกันคือเขานัดกันไว้สักประมาณสิบเอ็ดโมง
แล้ว สิบเอ็ด โมงก็มีบุคคลสำคัญค่อยทยอยเดินทางมา
ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์แห่งนี้นะครับ
แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันสมาชิกวุฒิสภา
และอดีตของเป็นผู้มนวยการสถาบันนะ

เดินทางมาที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
เพื่อร่วมประชุมกับคณะกรรมการการตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์

บอกว่าวันนี้คุณหมอมาในฐานะสองฐานะใน
ก็คือ หนึ่ง กรรมาธิการสิทธิมนุษยชนวุฒิสภา

ที่ปรึกษาและผู้ร่วมสังเกตการ
การชนะสูตรการผ่าศพคุณแตงโมรอบสอง
ส่วนอำนาจและหน้าที่คงทำได้แค่การสังเกตการณ์เท่านั้น
ไม่สามารถให้คำแนะนำหรือชี้แนะ
ให้ผ่าชนะสูตรศพในบางส่วนที่มีข้อสงสัยได้
เพราะหน้าที่ทั้งหมดเป็นของทีมแพทย์
ที่จะผ่าชนะสูตรศพรอบที่สองนะครับ

เนื่องจากเคยได้หาบรือกับทางครอบครัวของคุณแตงโมไปแล้ว
เพราะหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นั้น
ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้
ฟังการอธิบายจากคุณหมอนะฮะ จริงๆอาจารย์ไม่แนะนำให้ผ่าศพครั้งที่สอง ได้แนะนำทนายไปเรียบร้อยเพราะว่าได้รับทราบวันเสาร์ว่าวันจันทร์ให้ติดต่อสถาบันนิติเวช ขอทราบผลซึ่ง ปกติหน่วยงานราชการเนี่ยติดต่อปั๊บจะไม่ได้ผล เราก็เลยบอกว่าถ้า เขาอนุญาตให้นัด
พุธเพื่อให้เวลาเขาเตรียมตัวมันก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้อาจารย์เนี่ยไม่ได้ไป เพราะว่าถ้าเราได้เห็น รูปถ่ายรับฟัง
เราอธิบายหมอเชื่อว่าคุณแม่จะเข้าใจ
มันก็เลยไม่น่าจะนำมาสู่การผ่าครั้งที่๒

จริงเราตั้งใจจะทำเช่นนั้น
แต่ว่าไม่รู้เขาเกิดไปตกลงอะไรกันท่านไม่ทราบ
ไม่ได้คาดเดาว่าจะได้คำตอบทุกอย่างในการผ่าครั้งที่สอง
คำตอบทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่การผ่าครั้งที่หนึ่ง

ตามที่บอกค่ะเราควรจะเดิน ตามวิถีที่มันควรเป็น
ไม่ใช่ทำให้เกิดความขัดแย้ง
ดังนั้นอาจารย์จึงเสนอวิธีแรก

เพราะว่าคุณแม่เข้าใจว่าผ่าครั้งที่สองเราจะได้คำตอบ

ว่าเอ๊ะทำไมดูท่าทีอาจารย์เหมือนกับไม่อยากผ่ารอบนี้เลย
คืออาจารย์เคยให้สัมภาษณ์มาอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว

สิ่งสำคัญที่สุดมันคือผลของการผ่าชนะสูตรรอบแรก

แล้วในรอบที่สองเนี่ยจริงมันเป็นการผ่า
เพื่อตอบข้อสงสัยบางอย่างเท่านั้นเอง
แต่กรณีนี้ถ้าเกิดคุณแม่อยากผ่าก็ตามที่คุณแม่ต้องการ
คืออาจารย์หมอก็บอกว่าอย่างที่แนะนำ

ก็คือเรื่องของหลักฐานอื่นมันสำคัญด้วย

จากห้าคนบนเรือแล้วก็เก็บหลักฐานบนเรือในทันที

แล้วก็บางอย่างเนี่ยนะเวลามันไม่สามารถชนะสูตรครั้งที่สองได้

แต่อาจารย์หมอก็พร้อมนะพร้อมที่จะเป็นที่ปรึกษา
แล้วก็เป็นผู้สังเกตการณ์ในการผ่าชนะสูตรรอบสองนี้นะครับ

ก็คือพันธ์ตำรวจเอกทรงศักดิ์รักศักดิ์สกุลนะครับ

นี่เดินทางมาถึงเหมือนกันยืนยันว่าไม่มีความขัดแย้งระหว่างองค์กร
หลังจากมีกระแสข่าวออกมาว่ามีการเตะถวงหรือยื้อเวลา
จากกระบวนการผ่าชนะสูตรรอบสองของคุณแตงโมหรือเปล่า

คือเมื่อวานนี้คุณหญิงหมอพรทิพย์ออกมาตั้งข้อสังเกต
กระบวนการยื่นเรื่องชนะสูตรในรอบที่สองมีความล่าช้า
ทำไมพนักงานสอบสวนถึงไม่ส่งหนังสือไม่ส่งเอกสาร

เพราะถ้าไม่ส่งมาให้เขาก็จะไม่สามารถตั้งกรรมการได้

ดังนั้นกระบวนการระหว่างสอบสวนจนมาถึง
กระบวนการตั้งกรรมการของนิติวิทยาศาสตร์
มีการเตะถ่วงอะไรหรือเปล่า
เรื่องนี้ผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ยืนยัน
ว่าไม่มีการเตะถ่วงใดทั้งสิ้นนะครับ

และวันนี้คณะแพทย์ทั้งหมดจะผ่าชนะสูตรศพ สิบเอ็ด จุด
ตามข้อสงสัยของครอบครัว
แล้วก็เรื่องของการผ่าจะใช้เวลากี่นาทีขอ
กี่ชั่วโมงแค่ไหนนะฮะฟังเสียงของทางผอนะฮะ
วิทย์ก็ร้องเข้ามานะครับมันมีอยู่หลายประเด็นอยู่ด้วยเหมือน กันที่จะต้อง จะต้องหยิบยกขึ้นมาพิจารณาแล้วก็ต้องเอารายงานเดิมคงต้องมาดูนะครับว่าการดำเนินการของการชันสูตรครั้งแรกเนี่ย ได้ดำเนินการในประเด็นไหนไว้บ้างแล้วก็หาข้อยุติ การที่จะ สิบเอ็ดประเด็นตามที่คุณแม่ร้องขอหรือเปล่า
ข้อยุติก็คงต้องคุยกันในส่วนของคณะกรรมการ ผลแล้วฮะวันนี้จะพอทราบเบื้องต้นได้ไหมฮะว่าใน ถ้าไม่มีการตรวจทางแลบนะครับในห้องปฏิบัติการ
พอบอกผลน่าจะเร็วนะครับแต่เร็วแค่ไหนเนี่ย
ต้องฟังความจากทางนี้บ้างนะฮะ
ว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัฐเลขานุการรัฐมนตรี

ยืนยันว่าการผ่าชนะสูตรศพคุณแตงโมรอบสองวันนี้
น่าจะใช้เวลาในการผ่าประมาณแค่สามชั่วโมง

ซึ่งหากมีประเด็นใดที่สามารถเปิดเผยต่อสาธารณชนได้
จะทำการชี้แจงทันทีหลังการผ่าชนะสูตรรอบสองเลย
โดยเบื้องต้นกระทรวงยุติธรรมวางกรอบการดำเนินงานไว้ว่า
จะให้ได้ทราบผลการชนะสูตรอย่างละเอียดภายในสองสัปดาห์

หลังจากนั้นมันจะต้องมีการรวบรวมข้อมูลให้ชัดเจนอีก
นะครับฟังเสียงทางด้านของเลขารัฐมนตรียุติธรรมฮะ
น่าจะใช้เวลาประมาณสักสามชั่วโมงเท่าที่เท่าที่ทราบ
นะครับแล้วเดี๋ยวก็จะได้ผลประการใดเนี่ย
ตรงส่วนไหนที่มันอยู่ในเรื่องของของในสำนวน
ที่เราจำเป็นที่ต้องไม่เปิดเผยเราก็คงจะ เก็บเรื่องนี้ไว้ก่อน
แต่ในส่วนไหนที่เปิดเผยได้จะรีบทำ
และโดยเฉพาะยิ่งเราก็จะมองด้วยว่าขั้นตอนอันไหนที่เราสามารถ
สื่อสารให้พี่น้องประชาชนรับทราบได้เราก็จะสื่อสารออกไปก่อน
นะครับแล้วก็เงื่อนไขเวลาในการที่จะต้องตรวจพิสูจน์เนี่ย
มันจะใช้ระยะเวลาอย่างไรผมวางกรอบไว้เดิมเนี่ยแค่สองสัปดาห์
วางกรอบให้ชัดเจนไว้ประมาณสองสัปดาห์นะฮะ
ก็จะเสร็จสิ้นกระบวนการนะครับ
ส่วนกรณีที่คุณหมอพรทิพย์ระบุว่าไม่อยากให้มีการผ่ารอบ
เพราะว่าผลทางวิทยาศาสตร์เปลี่ยนแปลงไม่ได้นั้นนะครับ
ทางด้านของเลขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมบอกว่า
กระทรวงยุติธรรมและคณะกรรมการก็ต้องการที่จะชนะสูตร
เพื่อให้เกิดความกระจ่างและความยุติธรรมสามารถที่จะตอบคำถามต่อสังคมได้นะครับ
ค่ะนี่นักข่าวของเราเนี่ยยังคงเกาะติดอยู่เนี่ยนะคะ

จอเล็กเนี่ยบรรยากาศสดเลยนักข่าวเยอะเลย
ใช่ค่ะเที่ยงห้าสิบเอ็ดนาทีอีกแป๊บนึง
ก็จะมีการผ่าชนะสูตรแล้วนะคะ
แล้วเราก็ถามคือนักข่าวถามเจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่นั่น
เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าตอนนี้เตรียมห้องแถลงข่าวเอาไว้ที่ชั้นเจ็ดแล้ว
ถ้าเกิดว่าผลการผ่าวันนี้เรียบร้อยจะแถลงผลทันทีเลย

หลังจากที่ทางกรรมการของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
กรรมการหลายภาคส่วนได้ประชุมมีมติพร้อมเพลียงกันแล้ว
ว่าจะมีการผ่าวันนี้จริงบ่ายสองโมงตรงนะฮะ

รออีกนิดหนึ่งผลการผ่าชนะสูตรเนี่ย
ถ้าคณะกรรมการเขาแถลงอะไรได้บ้างเนี่ยเขาคงออกมาแถลง
เพราะไม่งั้นนะเดี๋ยวประชาชนถามอีก

ได้อะไรมาบ้างรู้อะไรมาบ้าง